นักงานการเงินของบริษัทอสังหาริมทรัพย์แห่งหนึ่ง
อุบายหลอกให้กรรมการบริษัทเซ็นเช็คเพื่อชำระหนี้
แต่ว่าให้ทำแบบหลายฉบับจนเขางง
เขาก็เซ็นไปแต่ยักยอกทรัพย์เป็นเงินกว่าสิบแปดล้านบาทไปครับ
เป็นผู้หญิงอายุสี่สิบหกปีนะฮะชื่อว่าอนิสราถูกตำรวจกองปราบนำหมายจับข้อหารักทรัพย์ในจ้าง
และร่วมกันลักทรัพย์หรือว่ารับของโจรไปจับได้ที่หน้าแมนชั่นแห่งหนึ่ง
ขออนุญาตเบอร์ภาพเอาไว้ก่อนนะเขาอยู่ในซอยแบริ่งสำรงเหนืออำเภอเมืองสมุทรประการ
สอบสวนพบว่าผู้ต้องหารายนี้ไปทำงานตำแหน่งเป็นเจ้าหน้าที่การเงินของบริษัทอสังหาริมทรัพย์แห่งหนึ่ง
แล้วก็มีการกรอกข้อความลงในเช็คเพื่อให้กรรมการบริษัทลงลายมือชื่อสั่งจ่ายเงิน
ก็พนักงานการเงินให้สั่งจ่ายเงินเนอะเอากรรมการก็ลงชื่อตามปกติ
ต่อมาผู้บริหารบริษัทได้ตรวจสอบพบว่าเอเช็คที่ใช้สำหรับการจ่ายเงินในการดำเนินธุรกิจสองฉบับที่เคยเซ็นชำระหนี้ไปแล้วเนี่ย
เอ๊ะทำไมมาเซ็นอีกอะ เฮ้ยจำ ได้ว่าเคยเซ็นแล้ว เอ๊ะทำไมมันมาอีกรอบนึงอะ เออ นั่นดิ อา
แล้วทำไมสั่งจ่ายไปยังบุคคลที่รู้จักกันกับพนักงานคนนี้ล่ะ
มันเกี่ยวข้องยังไงเริ่มเอ๊ะแล้ว
ต่อมาเริ่มมีการตรวจสอบเพิ่มเติมจนพบว่า
ผู้ต้องหากระทำการลักษณะแบบนั้นหลายครั้ง
ทำอยู่ห้าปี เบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยสองร้อยสิบเก้าครั้ง ค่ะ
เพิ่งจะมารู้ว่าโดนยักยอกทรัพย์ไปกว่า สิบแปดล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นบาท

ถูกต้องครับนะฮะกรรมการบริษัทที่เป็นคนเซ็นเช็คถือว่าเป็นผู้เสียหาย
ก็เลยไปแจ้งความกับตำรวจสนพหนโยธินดำเนินคดีกับนางสาวอนิสรา
แล้วพวกอีกหกคนนะฮะผู้ต้องหาหกคนมอบตัว
แต่อานิสราเนี่ยหนีครับ แล้วสุดท้ายตำรวจกองปราบไปจับได้ที่สมุทรปราการที่สำโรงเหนือนะครับ
เบื้องต้นเขายังคงปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหา
ตำรวจก็เลยคุมตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อ